เอาไปดูเหตุการณ์ระทึกขวัญครับผู้ชายคนนี้ฮะ
คือคงสติไม่ดีแหละเพราะถ้าสติดีคงไม่ทำแบบนี้
แก้ผ้ามาแก้ผ้ามาไปบุกร้านขายดอกไม้ไปบุกร้านสะดวกซื้อครับ
เมื่อกี้ถ้าไม่เอาสติ๊กเกอร์ช้างปิดเอาไว้นี่ชนหน้าจอเลยนะ นี่แหละครับ
ตำรวจสพเมืองราชบุรีครับชาร์จจับผู้ชายคนนี้
ก็สติไม่ดีแล้วฮะอารวาสอยู่ในร้านขายดอกไม้
แต่ผู้ก่อเหตุขัดขืนไม่ยอมให้จับง่ายตาขวางด้วย
จะเดินหนีตำรวจกับผู้สื่อข่าวนะครับต้องช่วยกันจับตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้
เอามือไพ่หลังแล้วเทปสายพันพันข้อมือไว้ก่อนแล้วก็พาตัวไปโรงพัก
เหตุเกิดห้าทุ่มครึ่งครับเมื่อคืนนี้ที่ร้านขายดอกไม้
แล้วก็ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรี
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ชายคนนี้เดินแก้ผ้าครับไปทุบกระจกร้านสะดวกซื้อก่อน
แล้วเดินเข้าไปในร้านคุณผู้ชมนึกถึงเนี่ยหันไปคุณกำลังเลือกหยิบน้ำอัดลมอยู่ปั๊บ
หันไปเห็นช้างน้อยเดินเข้ามาเนี่ย ตกใจนะครับลูกค้าก็ตกใจ
พนักงานก็ตกใจ พ่อของผู้ก่อเหตุมาตามรอบหนึ่งแล้ว
กลับไปบ้านกลับไปบ้านสิบนาทีมาใหม่คราวนี้นะครับไปร้านร้านสะดวกซื้ออีก
หยิบช็อกโกแลตไปหยิบเจลหล่อลื่นทุบทำลายซะ
แล้วไปยืนปัสสาวะอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อด้วยพนักงานโทรตามตำรวจอีกรอบนึง
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ไปอารวาสที่ร้านดอกไม้ตำรวจก็ต้องมาอีกรอบหนึ่งครับ